สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับผมชนะคุณชิสาแล้วก็น้องจูด้งนะครับ

ไปคุยกับเพื่อนคุณแต่เรื่องที่ประชาชนชาวกรุง
คนที่จะร่วมชื่นชมยินดีก็คือผู้ว่ากรุงเทพมหานคร

เพราะฉะนั้นไปดูผลการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมกันหน่อยนะครับ

ที่ลงสมัครในนามอิสระแล้วก็ได้เสียงไปถึงหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น
หกพันสองร้อยสิบห้า คะแนน โอ้เยอะมากๆแล้วก็ภารกิจแรกที่คุณชัชชาติไปเนี่ยวันนี้
เช้านี้คือเขาไปวิ่งที่สวนลุมพินีนะไปตั้งแต่ตีห้าครับเช้ามากเลย
สีหน้าเนี่ยดูครับโอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีประชาชนเนี่ย
มีการมาขอถ่ายเซลฟี่ด้วยนะ เออจริงคุณชัชชาติบอกว่าไปวิ่งเป็นประจำ
อยู่แล้ว แล้วถามว่าพร้อมทำงานเลยไหมคุณชัชชาติบอกเตรียมไว้แล้ว ใช่ครับ
เสื้อพ่งเสื้อผ้าเนี่ยพร้อมทำงานเลยนะคะเพราะว่าแผนที่มีกว่าสองร้อยสิบสามแผนเนี่ย
น่าสนใจมากเพราะว่าท่านเนี่ยนะก็ตั้งใจทำตามโซโลแกน
ทำงานทำงานทำงานเพราะฉะนั้นงานแรกที่ไปดูไปทำเลยนะครับ
ก็เนี่ยฮะคุณชาติชาตินะครับก็ไปพร้อมกับคุณวิโรธนะครับ
แล้วก็สกพักเก้าไกลนะ ไปยังพื้นที่ที่แบบว่าโอ้โหก็น้ำท่วมบ่อย นี่
คือบางทีได้ตำแหน่งมาเอิงเอยก่อนหน่อยไหมไม่นะคุณชาติชาติก็บอกทำงานอะก็คือลุยเลยนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของคุณชาติชาติยังไงก็รายงานให้ทราบกันแหละ
เพราะว่ากรุงเทพรอการแก้ปัญหาอยู่เยอะเลยล่ะค่ะคุณผู้ว่า
ใช่ครับ ส่วนวันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเรากับคู่กัดสะบัดข่าว ค่ะ
มันมีมากมายหลากหลายให้ได้ติดตามกัน
มีเรื่องอะไรให้ได้ดูบ้างนั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของ

ระทึกครับเมื่อกระบะถอยหลังแล้วมองไม่เห็นเด็กที่นั่งเล่นอยู่กลางถนนแบบนี้
หนูน้อยจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
โพสต์ภาพในมือถืออย่างต่อเนื่อง
ชาวเน็ตสงสัยตกลงใครโพสต์กันแน่
ตบไม่พักเมื่อเจ้าหนี้ตบลูกหนี้
โพสต์ลงโซเชียลเหตุไม่ได้เงินคืนสักที
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับอย่าลืมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะ

เดี๋ยวเราจะอ่านกันนะครับในเรื่องของข่าวต่างที่จะเล่ากันไป
เรื่องแรกฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย

เพราะว่ามีเรื่องหนึ่งรถกระบะเขาถอยรถมาแล้วไม่เห็น

โหเห็นไหม

คุณผู้ชมดูแล้วหวาดเสียวค่ะยังเคราะห์ดีเด็กไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
ใช่แล้วรวมถึงบ้านไหนที่มีเด็กนะฮะต้องระวัง
นี่นะฮะดูแลอย่าให้ลูกหลานมาเล่นกลางถนนดีกว่า

ใช่เรื่องนี้นะคะก็ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ
ทราบว่าเด็กที่ถูกรถทับอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือนเท่านั้น
เรื่องต้นดูจากสภาพแล้วคือมีแผลถลอกนิดหน่อย
ส่วนเรื่องของสมองหมอเด็กเอ็กซาเรย์แล้วนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวรอดูอาการนิดนึงครับ
ส่วนรถกระบะที่ถอยชนมาเนี่ยนะคะก็เป็นสองสามีภรรยานี่แหละ

รับผิดชอบด้วยการให้เงินค่ารักษาพยาบาล หนึ่งพัน บาท
แต่บอกกับผู้ปกครองเด็กว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้

พันหนึ่งกับเด็กที่บาดเจ็บน่าเป็นห่วงอย่างนี้
เอาจริงนะผู้ปกครองผมก็ไม่พอใจหรอก

อันนี้เอาเรามาให้ดูกันเนี่ยเรื่องของเรื่องจะมาฝากเตือนกันนะเตือนภัยกัน
จริงโดยเฉพาะยิ่งซอยเล็กแล้วอยู่ในหมู่บ้าน
ขับรถเนี่ยต้องระวังนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าถอย

ผมเข้าใจนะรถบางคันเขาอาจจะไม่ได้มีเซ็นเซอร์
หรือว่าไม่ได้มีกล้องมองหลังเวลาถอยรถแบบนี้
แบบนั้นยิ่งต้องระมัดระวังใช่ค่ะแล้วยิ่งเด็กตัวเล็กเล็กนะคะ
เราอาจจะมองไม่เห็นหรืออยู่ในมุมอับมุมที่คลาดสายตาแบบนี้
ต้องดูให้ดีให้ถี่ถ้วนไม่อย่างนั้นเกิดความเสียหาย
มันไม่คุ้มที่จะไปจ่ายตังค์นะคะ
มาฝากเตือนกันเพราะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้จริง
อกจากนี้แล้วเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนก็ต้องระวังเหมือนกัน
อย่างรถบรรทุกคันนี้ค่ะไม่รู้ว่าทำอะไรหล่นกลางถนน
ทำเอารถตู้ที่ขับตามมาเนี่ยโอ้โหหลบแทบไม่ทันเลยค่ะ
เนี่ย รถตู้เหินกระ
โดดข้ามไปเลยค่ะครับข้ามสิ่งกีดขวางได้บนทางด่วนเนี่ยคุณเห็นอย่างนี้ใจหายใจคว่ำนะคะ
พร้อมกับให้รายละเอียดไปนะว่าเกือบไปแล้ว
ไม่รู้ว่าเกือบเกิดเป็นอุบัติเหตุยิ่งใหญ่
แล้วไม่รู้ว่ารถตู้คันนี้เป็นรถตู้นักเรียนหรือเปล่า

แต่คือไม่ว่าจะเป็นรถตู้นักเรียนหรือรถตู้อะไรมันก็น่ากลัวค่ะ
ใช่ครับส่วนรถเก่งที่วิ่งตามหลังรถตู้
เขาบอกว่ายังโชคดีที่เบรกทันนะครับ
คนโพสต์คลิปซึ่งเป็นรถที่ติดกล้อง
เขาบอกนะว่าตัวเขาเนี่ยขับรถไล่ตามรถบรรทุกพ่วงนะฮะ
แล้วก็โบกมือบอกว่าเนี่ยของโดน
ของหล่นเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ทางด่วนให้มาช่วยรถตู้
แล้วก็เก็บของที่อยู่บนถนนออกด้วยครับ

เพราะว่าบนทางด่วนด้วยแล้วรถมาเร็วด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นถ้าบรรทุกของอะไรมาไว้หลังกระบะหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ไม่ว่ายังไงซะก็ต้องทำให้มันรัดกลุ่ม

แล้วก็มันต้องมีผ้าเนี่ยเอามาคุมเอาไว้
ไม่งั้นมันหลุดมามันจะเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วบนทางด่วนอีกด้วยนะคะเตือนกันด้วยความเป็นห่วงค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ

ก็จะถึงวันที่ทำพิธีชาปนกิจแตงโมนะครับ
แต่ว่าคดีคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แต่ตอนนี้มันกลายมาเป็นประเด็นที่ร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้ง

แล้วก็ลงภาพเยอะแยะมากมายเป็นภาพที่เราเนี่ยบางทีก็ยังไม่เคยเห็น

ไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ

ประมาณสักสิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ฮะ
มันมีการโพสต์ถึงอาหารมื้อสุดท้าย
เรื่องของอาหารมื้อสุดท้ายน่าสนใจอยู่เหมือนกัน
เนี่ยฮะแคปชั่นคือเขียนไว้แบบนี้ผมอ่านตามนั้นเลยนะ
นี่คือมื้อสุดท้ายของหนูที่ได้กินก่อนขึ้นเรือ
หลังจากนั้นพาหนูไปที่โรงแรม
ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพบนโรงแรมที่หนูได้ถ่ายไว้

ผมอ่านไว้ตามนั้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้นะ

พาหนูไปโรงแรมทำไมอธิบายด้วยนะไอ้เพื่อนรัก
นี่ยังมีแฮชแท็กมากมายนะคะ
แล้วต่อมาประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งของวันนี้นะคะ
มีการโพสต์ถามถึงอาจารย์ท่านหนึ่งข้อความว่า
ช่วยดันตัวละครอีกหนึ่งตัวสำคัญ
แล้วฝากถึงอาจารย์จอจาน
คุณรู้เหตุการณ์ดีไม่นิพพานแต่เป็นเหตุการณ์จริง

ที่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่คุณอ้างว่านิพผ่าน
นี่แหมปริศนามาเพียบเลยนะคะ

เมื่อวานนี้น่าสนใจมันมีการโพสต์ภาพ
ที่เห็นบริเวณรอบดวงตาทั้งสองข้างของแตงโม
คือมันบวมแล้วมีรอยแดง

สภาพหนูวันที่โดนทำร้ายร่างกายแต่จากฝีมือของใคร

แล้วก็บอกว่าชี้แจงให้หน่อยได้ไหมไอ้เพื่อนรัก
คือแทบจะทุกโพสต์มันจะมีลงท้ายว่าไอ้เพื่อนรักแบบนี้
ใช่ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชม

ยังมีการโพสต์ภาพคุณตังโมยืนหันหลังอยู่
โดยบริเวณต้นแขนด้านหลัง
มีบาดแผลรอยช้ำแดงๆอีกด้วยนะฮะนี่นะฮะ
ค่ะแล้วก่อนก่อนหน้านี้นะคะ
โพสต์หลักเวลาสักประมาณสี่โมงครึ่ง

คุณแตงโมนั่งอยู่บนหัวเรือนะคะ
แล้วก็หันหน้ามาหาคนในเรือด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม

ขนาดนั่งเรือเล่นคลื่นยังกระแทกขนาดนี้

ไอ้คลิปนี้เรายังไม่เคยเห็นเลยนะ อะงั้นไปดูกันหน่อยว่าแตงโมเขาพูดอะไรบ้างฮะ เนี่ยค่ะ ครับ
คือเหมือนตอนนั้นก็ยังคุยเล่นอยู่กับเพื่อนแต่ที่ให้สังเกตจริงๆก็คือเรือมันกระแทกอย่างเงี้ย ก็สนุกสนานกันอยู่
คือมันไม่ได้ไปนิ่มไงแล้วการไปเกาะฉี่ท้ายเรือนี่มันไม่ง่ายไง
คุณผู้ชมครับช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองโมงกว่า
ทางเพจนั้นได้ปล่อยภาพต้นขาที่อ้างว่าเป็นต้นขาของแตงโม
มีรอยฟกช้ำเขียวพร้อมระบุข้อความไว้ว่า
ขาเราเจ็บเราจะไปนั่งยองฉี่ท้ายเรือได้อย่างไรนะ

ต่อมาบ่ายโมงครึ่งค่ะ
นี่คือรูปสุดท้ายที่หนูถ่ายคืนนั้น
แล้วใครถ่ายรูปตอนสี่ทุ่มสิบสามนาที
ให้เธอจ๊ะไอ้เพื่อนรัก โอ้ยอีกแล้วเวลาเที่ยงครับ
ก็ได้โพสต์ภาพอีกนะฮะเป็นภาพผู้หญิงสองคนนั่งท้ายเรือพร้อมระบุข้อความว่าคนที่นั่งอยู่ท้ายเรือก็
ตัวฉันเนี่ยก็ไม่อยู่บนเรือแล้ว
ถ้าใครอยากเห็นภาพสุดท้ายในเครื่องโม

คือมันน่าสงสัยนะแต่ละภาพที่ได้เห็นเนี่ย

มีการโพสต์ภาพของคุณกระติกนะครับ
โพสต์ท่าต่างบริเวณท้ายเรือนะครับ

เลี้ยงเรื่องของเวลานะแต่ถอยลงเวลาไปหน่อยนะ
สักเก้าโมงสี่สิบสี่นาทีเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพ

เรือในมือเนี่ยก็ถือแก้ววายเอาไว้แบบนี้
แต่ไอ้แคปชั่นข้อความมันน่าสนใจคุณผู้ชม

เขามีข้อความระบุว่า
พี่คนนี้เนี่ยจะพาหนูไปโรงแรมหนูถามว่าจะไปทำไมคะ

ถ้าอยากรู้ว่าหนูไปไหมต้องตามต่อค่ะ
นี่ไงเหมือนเป็นค่อยคลายปมทีละปม

มีโพสต์ภาพแซนกับกระติกกำลังดูโทรศัพท์มือถือ

ยังมีข้อมูลความจริงอีกมากก่อนเผาเรา
ปิดเฟสเราอย่าคิดว่าจะปิดปากเราได้เหรอ

มีคนตามเป็นตัวเลขกว่าหนึ่งล้านสองแสนคน

สงสัยนะคะว่ามันคือใครกันแน่
ที่มาปล่อยภาพของคุณแตงโมในวันเกิดเหตุ

ซึ่งเรื่องนี้นะครับความเห็นของทนายตั้ม

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบังแจ๊กได้ไลน์ไปหาสสวันอยู่บำรุง
พร้อมขู่ด้วยนะว่าจะเปิดคลิปข้อมูลที่คุยกับแตงโมด้วย
ไปถามทนายแม่บ้างดีกว่า ทนายคุณแม่นะครับก็คือทนายเดชาบอกว่าครับ
คุยกับคุณแม่แล้วแม่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
และอาจจะใช่หรือไม่ใช่บังแจ๊กก็ได้ตัวทนายเดชาเขาก็ไม่ทราบ

ใช่ส่วนนายอัจฉริยะนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่มีการโดนพาดพิงเหมือนกันนะคะ
เห็นว่ามีการโดนพาดพิงแล้วก็คาดเดาเอาไว้ว่า
หรือจะร่วมมือกับบังแจ๊กหรือเปล่า

ซึ่งคุณอัจฉริยะก็ออกมาไลฟ์สดยืนยันแล้วนะว่า
อย่ามากล่าวหากันผมไม่ได้ให้ฆ่าบังแจ๊ก
ไม่เคยคุยไม่เคยยุ่งกับคนคนนี้ด้วย
แล้วเนี่ยค่ะล่าสุดไปยื่นหนังสือต่อแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
สมาชิกวุฒิสภาในฐานะคณะกรรมธิการนะคะ
รับคดีของคุณแตงโมให้เป็นคดีพิเศษ
แล้วก็ดำเนินการตรวจสอบคราบเลือดบนเรือลำที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
โดยยังเชื่อว่าหลักฐานที่มีเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดแน่นอน
ยืนยันได้เลยว่าบนเรือเนี่ยขาไปมีหกแต่ขากลับมีห้าคน
โอ้โหมันเกิดข้อ สงสัยมากมายจริงเลยนะครับ
ซึ่งสรุปแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรก็ต้องพึ่งพาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ให้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็โปร่งใสนะครับ
เพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนคลับของคุณแตงโม
เขาได้เข้าใจแล้วก็สบายใจว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรกันแน่
แล้วพรุ่งนี้จะเผาเธอแล้วด้วยนะคะก็อยากให้เธอจากไปอย่างสงบนะคะ

มาดูเรื่องของการกู้เงินกันบ้าง
เพราะใครที่กู้เงินนอกระบบค่ะคุณชนะคุณจูด้ง

แล้วตอนทวงทวงก็ทวงโหดเหมือนกันนะคุณนะ
อย่างเจ้าหนี้คนนี้ไม่ได้สนใจกฎหมายเลยค่ะ
ทวงลูกหนี้อย่างโหดแล้วก็โพสต์คลิปประจานด้วยค่ะ
เสียเวลากูไหม หืมเงินไม่ เสียแล้วพี่หนูขอโทษ
กี่พันเสียเวลากูไหมหือต้องให้กูตาม เสียเวลากูมึง
ไหม หนูโอนดอกให้ไปวันนี้พันเจ็ดไม่ใช่นะ ใช่

แต่วันไหน แล้วจะ วันก่อน
ไง แล้วเป็นไรไม่โอน

มองกูสิเนี่ยตัวจริงเนี่ยตัวจริงมาเนี่ยมองกูสิ

สามสามสี่ ห้าหก
โอ้โหคุณชิสาบอกไว้ก่อนนะเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะ

ก็ทำให้เราเห็นว่ามันยังคงมีแบบนี้เกิดขึ้นอยู่อะค่ะ
ผู้ชายนะผู้ชายตบผู้หญิง
เหตุเพราะว่าเธอเป็นลูกหนี้แล้วไม่ยอมโอนเงินให้จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
โอ้โหลูกหนี้เองก็บอกพยายามหาพยายามหาอยู่
อืมแต่คนทวงก็ทวงจังเลยนะครับ
พร้อมกับระบุรายละเอียดนะคะว่า
เป็นลูกหนี้ก็ต้องหามาจ่ายแต่เนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วมันจะสมควรไหมล่ะคะ
เนี่ยฮะมันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า ตบหน้าไปตั้งหลายครั้งแบบเนี้ย
เราเคยเตือนหลายครั้งนะไปทวงอย่างเงี้ยเนี่ยเขามีกฎมงกฎหมายรองรับกันอยู่ใช่
แล้วที่สำคัญมันจะกลายเป็นว่าไม่ได้หนี้คืนหรอกจะได้คดีความมาแทน
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิฮะทีมข่าวตรวจสอบนี่ก็พบว่า
ชายที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยเขาอยู่ในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ
เขาอัดคลิปตบตีทำร้ายลูกหนี้เนี่ยแล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook เพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยเกรงกลัว
ในลักษณะที่เขาโพสต์ลงไปเนี่ยเหมือนกับว่าประมาณว่าตัดท้อปัดท้อประมาณว่า
เอาก็ผมเป็นเขาเป็นเจ้าหนี้แล้วทวงแล้วเนี่ยก็ไม่คืนอะ
เนี่ยพวกคุณไปมองแต่ว่าปลายทางผมใช้ความรุนแรงแต่ผมก็ลำบากนะ
เขาไปโพสต์ในลักษณะแบบนั้นเออแล้วก็เข้าใจความลำบากของเจ้าหนี้เหมือนกัน
ให้เงินคนไปไปให้ใช้ใช่ไหมใช่แต่ไม่คืนอะไอ้เราเนี่ยก็ลำบาก
แล้วไอ้โพสต์นี้มันน่าสนใจมาก เขาบอกว่าถ้ากลัวไม่กล้าทำหรอก
หมายเหมือนกันนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ
มันก็มีหลักฐานความผิดอยู่แล้วกฎหมายก็มีถ้าพูดถึงนะคะ
เพราะฉะนั้นก็คือทำอะไรก็ทำไปตามกรอบของกฎหมายแล้วกัน
วงหนี้ได้แต่ทวงให้ถูกอย่างที่แน่ที่เห็นชัดตอนนี้คือ
ถ่ายคลิปแล้วประจานอันนี้คือผิดแน่ข้อหนึ่งนะคะ

ใช่ครับถ้ามีหนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อยเลย

เป็นนี้รักชดใช้ทั้งชีวิตก็ไม่มีวันหมดหรอกโสระยา
ฉันจะพาเธอไปขังฉันจะไม่ให้เธอกลับไปเจอครอบครัว

ฝากเตือนกันเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนี้ให้ดูกันหน่อย
ต้นคลิปตอนแรกที่ดูดูแล้วก็สงสัยว่าทำไมพี่
แท็กซี่คนนี้ถึงได้โกรธนักโกรธผู้โดยสารคนนี้
พอดูไปดูมาโอ้เข้าใจแล้วว่าทำไมแต่ตอนแรกไปดูต้นคลิปนี้กันก่อนครับ

จะขาหักไหมทำไมไม่ยอมจ่ายค่าโดยสารเล่าให้ฟังแบบนี้ที่เถียงกันไปเถียงกันมาระหว่าง
โชเฟอร์แท็กซี่กับลูกค้าชายคนนี้เนี่ย โชเฟอร์เขาพยายามทวงค่าโดยสาร
แต่ผู้ชายคนนี้บ่ายเบียงประมาณว่าเอ้าก็รอก่อนสิเดี๋ยวโอนให้
ผมรอผมติดต่อเขาอยู่ประมาณว่าติดต่ออีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้โอนเงินมาให้เขา
เขาจะได้เอาเงินเนี่ยให้พี่แท็กซี่ แต่เถียงกันไปเถียงกันมามันยังไม่จบไง ครับ
มันไปเรื่อยอย่างนี้เถียงกันอยู่เนี่ยแล้วในคลิปเนี่ยประมาณสักสองนาทีคุณชิสา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สะพานข้ามคลองบังแคมุ่งหน้าถนนพระรามสองเขตบางแคกรุงเทพนะ
คนขับแท็กซี่เจ้าของคลิปเนี่ยก็เดินทางมาแจ้งความกับตำรวจสอนอบางเสาทง
บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ชักดาบไม่จ่ายค่าโดยสารอย่างที่เข้าใจกันนะ
เรื่องมัน มีอยู่ ว่าแบบนี้ครับคุณ จูด้งคุณชิสา ไม่ ผม ผมเอามา ทำงานครับ
ลูกค้าชายคนนี้เขาเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันหนึ่ง แล้วเขาไม่ได้ปักหมุดว่าจะไปส่งที่ไหน เออ
แต่เขาปักหมุดแค่ว่าให้มารับตรงนี้ ทางโชเฟอร์แท็กซี่เขาก็เอามีงานมาก็รับไว้ก่อน อ่า
เดี๋ยวค่อยไปถามอีกทีว่าจะไปส่งที่ไหน ไปรับผู้โดยสารตามปกติแล้ว ค่ะ
กระทั่งขับมาถึงพุทธมนตรสายสองลูกค้าคนนี้ชักมีดออกมา
ไอ้มีดพับเนี่ยไอ้มีดพับเนี่ยเห็นไหม เล็กอะค่ะ
อย่างนี้ชักมีดออกมาแล้วคมครูขอเงินสามร้อยบาท
พี่โชเฟอร์เขาเห็นท่าไม่ดีแต่ใช้ไหวพลิบอย่างนี้
คุยกับคนร้ายดีก่อนบอกว่าเดี๋ยวจะขับไปจอดที่บริเวณตรงนี้ก่อน
คนขับแท็กซี่นะรีบไปหยิบไม้เบสบอลที่อยู่หลังรถ
ลูกค้าชายคนนี้ลงมาจากรถครับแล้วก็เถียงกันอยู่แบบนี้
คมคู่กันแล้วเขาเห็นแล้วล่ะว่าแท็กซี่มีไม้เบสบอล
เปลี่ยนเปลี่ยนท่าทีทันทีโอ้พี่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเรียกค่าโดยสาร
เดี๋ยวว่ากันไอ้สามร้อยเมื่อกี้ที่จะเอาผมไม่เอาแล้วครับ
อยู่เป็นนะ นี่ไงมันกลายเป็นว่าเนี่ย ลูกค้าเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าแต่เป็นมิจฉาชีพ

คนใส่หมวกคนนี้ที่ทำเหมือนเป็นลูกค้าแล้วสุดท้ายกลายเป็นโจรเนี่ย

อยู่หน้าสอนอแท้หรือเปล่าเนี่ยนะ
แต่ว่ายังไงคลิปนี้ก็ถูกโพสต์ในกลุ่มของคนขับรถรับจ้างสาธารณะ
เอามาเตือนภัยกันพี่คนที่ขับรถแท็กซี่
หรือว่ารถบริการจะได้ระมัดระวังกันด้วย
จริงครับ ใช่ครับ คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อย

ไม่กล้าเลี้ยงหรอกเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยจูด้ง
นอกเศรษฐกิจแบบนี้ เลี้ยงลูกก่อนจริง
นี่ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเออลูกอะไรฮะ
ลูกสาวลูกชายนั่นแหละ อันนี้เรียกลูกบอลเออ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมใครที่เลี้ยงกุมารทอง
พี่คนนี้เขาบอกว่าเขาเลี้ยงกุมารทองแต่ว่าตกดึกครับ
น่ากลัวเพราะว่ากุมารทองลงมาเล่นฟุตบอลครับ

โอ้โห คุณผู้ชมดูสิฮะ

หลังจากที่แม่เขาวางลูกบอลแล้วก็ปิดไฟเพื่อที่จะออกจากห้องเนี่ย
อยู่ครับลูกบอลลูกใหม่เนี่ยครับ
ก็เด้งลงจากพื้นทันทีครับ
เมื่อดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ลูกบอลเนี่ยโอ้ยก็เลื่อนไปมาแบบนี้นะครับ

ทางด้านเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็เชื่อว่า
มีน้องกุมารทองเนี่ยอยากจะชวนเขาเล่นรู้เปล่า เออ
ก็เลยใช่ครับบอกว่าเนี่ยลูกบอลเนี่ยเป็นลูกบอลใหม่
คือกุมารเนี่ยชอบเล่นลูกบอลเห็นไหมมันจะมีลูกบอลสองลูก
ลูกใหม่นี่วางอยู่ด้านบน ลูกเก่าอยู่ข้างล่างแต่ลูกใหม่ที่เพิ่งเอาไปให้เนี่ย ใช่
มันกลิ้งลงมานี่ไงก็เลยบอกว่าเอ๊ะกุมารเนี่ยชอบเล่นลูกบอล
แล้วเห็นว่าชอบเล่นกับหมาด้วย โอ้ยชอบเล่นกับหมาด้วย
แกล้งหมาด้วย เออ แกล้งหมาด้วยเหรอ
โอ้โหงานนี้ชาวเน็ตเขาบอกว่างวดหน้าที่จะใกล้จะถึงเนี้ย
อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะ บอกรหัสบอกอะไรอะ บอกอะไร
รหัสเหรอเบอร์โทรเหรอหรือไง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของทางวิทยาศาสตร์
ลองอธิบายกันดูไหมลองเดาดิมันจะเป็นเพราะอะไรถ้า
ถ้าในลักษณะแบบนี้เขาปิดประตูผมว่ามันมีการเคลื่อนของลม
มันอาจจะดูดจนลูกบอลเนี่ยล่วงลงมาแล้วถ้าให้เดานะ
ไอ้ลูกบอลลูกนี้เป็นลูกบอลพลาสติกครับคุณเคยเห็นลูกบอลพลาสติก ไหม เบาใช่ไหม
มันจะเบาใช่ลมนิดเดียวมามันก็กลิ้งแล้ว อืมเป็นไปได้เป็นไปได้
ดิฉันกำลังดูข้างนั้นเป็นหน้าต่างไหมอะหน้าต่างปิดหรือเปล่า
เปิดเอาไว้มีลมเข้า ก็ได้อีกเหมือนกันค่ะก็เป็นไปได้แหละนะ ใช่ไหม
แต่ถ้าให้คิดเป็นเรื่องของความเชื่อก็คิดได้อีกเหมือนกันเพราะอะไรคุณชนะคุณจูด้งสังเกต
ตอนที่ลูกบอลมันกลิ้งตกลงมาแล้วถ้าลมพัดมันควรจะหยุดนิ่งได้แล้ว
แต่ให้มันกลิ้งอยู่สักพักเหมือนคนแบบเขียบอลน่ะ แต่อย่างนี้ไอ้ลูกบอลพลาสติกนะถ้ามันใช่นะ
ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้คุณชิสามันจะวางกับพื้นแล้วไม่นิ่งผมผมเคยเล่นตอนเด็กจริง
บอลบอลพลาสติกมันจะไม่นิ่งแต่ถ้าเป็นลูกบอลปกติวางแล้วมันจะนิ่งได้
มันหนักกับมันเบาถูกไหม ความโน้มถ่วงไม่เหมือนกัน

แต่อย่างที่บอกแหละที่เขาพูดกันลูกกลมอะไรมันก็ไม่แน่นอน
ทำไม ค่ะ ใช่ไหม อย่างเมื่อคืนโอ้โหโดนไปตั้ง สองศูนย์ ไม่น่าเชื่อยิงกลับมา สามสอง ได้
ลิเวอร์พูลกำลังจะลุ้นแชมป์กลายเป็นว่าโอ้โหมายิงแล้วมันไม่ทัน
โอ้โหไปดูบอลไหมไม่ต้องอ่านข่าวแล้ว
บ้างไหมคุณชนะ โอ้เรื่องของเรื่องนะครับ

คือฝ่ายหนึ่งคนในซอยเนี่ย
เขาบอกกับพี่คนนี้ว่าอย่าขับเร็วนักเลยค่ะ
เห็นว่าขับมาค่อนข้างจะเร็วอยู่
แล้วในซอยนี้ถนนมันเล็ก

เด็กของคนในชุมชนเนี่ยเขาก็ จะออกมาเล่นกันตามถนนตรงนี้ ค่ะ
ใช่แล้วเห็นว่าเวลาเกิดเหตุมันช่วงโพเพลไง เย็น
โมงเย็นอะ โอ้โหแล้วตรงนี้คือพื้นที่หมู่สามตะบนเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ไปสอบถามเจ้าของบ้านที่เขาถ่ายคลิปนี้ไว้นะครับก็คือนางลีวิชาดี
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นมีเด็กเล็กลูกหลานในชุมชนกำลังปั่นจักรยานเล่นอยู่บนถนนหน้าบ้าน
แล้วมันเป็นทางแคบอย่างที่ผมบอกอยู่อยู่ผู้ก่อเหตุเขาว่ากันว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
แต่อย่างนี้ขับรถกระบะมาด้วยความเร็วเสียงดังกระหึ่มเลย
เธอก็ตะโกนบอกให้เด็กหลบหลบหลบเด็กหลบระวังแล้วก็กล่าวเตือนเธอบอกว่าเธอแค่เตือนนะ
เตือนผู้ชายคนดังกล่าวว่าอย่าขับเร็วสิเด็กอยู่เยอะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ
สุดท้ายชายคนนี้ก็ลงมาตามในคลิปนี่แหละฮะแล้วก็พูดจาโวยวายอะไรแบบนี้
แล้วก็มีขู่ด้วยนะจะฟ้องหมินประมาทตามคลิปก็ได้ยินอยู่แล้วก็ตั้งสังเกตตั้งข้อสังเกตไว้ว่า
เมาหรือเปล่า ลักษณะเหมือนเมา เออ ใช่ไหมคะแต่ว่าเธอก็เลยแบบไม่อยากจะมีปัญหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครับ
แต่เหตุการณ์มันไม่จบคุณผู้ชมเวลาสามทุ่มวันเดียวกันเนี่ยค่ะ
ผู้ชายคนนี้เดินมาท้าต่อยกับคนที่อยู่บริเวณใกล้นั่นแหละ
แล้วก็ยังขับรถวนรอบหมู่บ้านด้วยความเร็วคล้ายกับท้าทายอะ
เอาสิเอาสิแบบนั้นอะชาวบ้านเห็นทนไม่ไหวค่ะ
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแต่พอตำรวจมาไม่เจอตัวซะแล้ว
เอาเรื่องนี้นะครับนายอินหวังประธานชุมชนหมู่บ้านมั่นคงสินธรรม
เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายต้อมเป็นอดีตผู้ตรวจสอบสหกรณ์ออมทรัพย์หมู่บ้านครับ
มีหมู่มีบ้านอยู่ในนี้แหละแต่ว่าไม่อยู่ให้บ้านอยู่
แต่ตอนที่อยู่เนี่ยเขาบอกว่าคุณพูดจาดีมากเลยนะ
แล้วก็หายตัวไปสามปีพอกลับมาเนี่ยจำแทบไม่ได้
แล้วก็โอ้โหพฤติกรรมแบบนี้นะครับเปลี่ยนไปมากเลย
คือเขาไม่ค่อยอยู่ที่นี่มีบ้านอยู่นี่แหละ
แต่ทีนี้ตัวก็ไปอยู่ที่อื่นส่วนบ้านที่อยู่ที่เนี่ยก็ให้ญาติญาติอยู่ใช่ไหม

เออแต่อย่างนี้พอกลับมากลายเป็นว่าเป็นปัญหาแบบนี้เนี่ย

ทางผู้ที่เขาดูแลหมู่บ้านเขาก็อยากจะให้คุณตำรวจมาตักเตือนหน่อยแล้วกัน
เผื่อว่าพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้จะเบาลงบ้าง
อันนี้เราก็มาบอกกันเนี่ยจริงไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไง

มาถกเถียงอะไรกันอย่างนี้จริงไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกเนาะแล้วที่สำคัญถ้าขับช้ามันดีไม่เกิดอุบัติเหตุด้วย ใช่ครับ ขับ
ก็ได้พระเล่มงามมา เล่นแล้วเล่นอีก ใช่ ตามสำนวน มีแต่ช้าๆได้พระเล่มงาม เอออาก็ระวังกันแล้วกันค่ะ ใช่ครับคุณผู้ชมครับยังอยู่ในเรื่องอุบัติเหตุครับ
เตือนภัยสำหรับรถบรรทุกที่พ่วงพ่วงมาเยอะนะฮะ
แล้วก็มาแรงๆเนี่ยโอ้โหจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิฮะนี่อันนี้ผมเล่าตามประสบการณ์นะ
ผมอะเคยขับรถในสนามบินแล้วพ่วงแบบนี้เยอะๆผมพ่วงคาร์ดประมาณสี่คาร์ด
คุณขับเครื่องบินเหรอ ไม่ใช่ครับขับรถที่แบบพ่วงครับ
แล้วเราใช้ความแรงหรือว่าจะเข้าโค้งเนี่ยมันต้องเบรกมันต้องเบานะครับแบบ
มากเลยเนี่ยเหตุการณ์นี้ฮะเกิดที่อบตน้ำซึม

นับว่าเป็นโชคดีมากเลยนะครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยที่ไม่มีรถอื่นสัญจรไปมา
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเกิดเหตุการณ์ร้ายแน่นอนคุณผู้ชม

เราก็นำมาจากเฟซบุ๊คแฟนเพจข่าวด่วนคลิปเด็ด

แล้วก็เตือนกันไว้ตรงนี้นะคะ
คุณผู้ชมครับเปลี่ยนความเศร้า
มาเป็นความสุขกันบ้างหน่อยดีกว่า

คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อน
เราก็นึกว่าเขาอ้าอะไรแม่ตกใจหมดเลย

เมื่อน้องเหมียวตัวหนึ่งเขาไปเที่ยวไหนมาไม่รู้ครับ

เกาะแข้งเกาะขาน่ากลัว
เอาอะไรมาด้วยอะจูด้ง เอ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยที่เขาบอกว่าเออเขาบอกว่าเหมือนจะเจ้าแย้นะแต่มองไปก็เหมือนกิ้งก่าเหมือนกันนะครับ แย้กับกิ้งก่าเหมือนกันไหม ผมคิดว่านะอันนี้ผมเดานะ กิ้งก่าบินได้ มันมีนะ มี ครับ มีมี
กิ้งกาบินได้ ดูดูที่ท้องมันมันเหมือนแผ่ออก ต้องดูช่วงช่วงแขน

แต่อย่างนี้แมวเนี่ยนะมันชอบไปเล่นอะไรที่มันแบบว่ามันไม่รู้จัก

ปกติมันจะข้ามมานะแต่เนี่ยเหมือนกับว่าโดนกัดมาแล้วก็ไม่ปล่อยเลย ถ้างั้นไม่น่าใช่

คุณผู้ชมครับไปดูสกิดยิ้มที่สองครับเมื่อผู้หญิงคนนี้เขาคุยโทรศัพท์อยู่ดีอยู่ดีเจอของคำหนึ่งไปดูกันครับ

ดูสิฮะดูเอาวิ่งมาเหมือนจะเล่นกัน

แต่ก็สะดุ้งอยู่นะ

คือมันตลกตรงที่ว่าวิ่งผ่านไปแล้ว ใช่
ก็นึกว่าจะเล่นกันอยู่แค่สองตัวนั่นแหละ กลายเป็นว่าเจ้าตัวหลังแหม ขอสักที ครับ ยังไงฮะ โอ้โหสะดุ้งเลย ใช่ไหมขอสักทีแล้วมันก็วิ่งไป
เอากลับมาแป๊บนึง เออ น่ารักนะ จริงมันดูแบบน่ารักนะ โอ้โหสะดุ้งเลย หัวโยกครับ
นี่หรือเปล่าที่คุณพ่อคุณแม่ชอบเตือนว่าอย่าใส่ขาสั้นออกนอกบ้านนอกจาก
ตะเข้ยังล่อหมาด้วย

อีกอันหนึ่งที่แบบโอ้โหเสียวสุดๆ

เฮ้ยใครเป็นคนเล่นก็ต้อง

คุณดูคนนี้ที่เขาเกาะอยู่เนี่ยไม่อยู่แล้ว

โอ้ โอ้ยหวาดเสียวมือหนา
จริงโอ้แค่มันอยู่บนผิวน้ำก็น่ากลัวแล้วนะ
มันลอยเหนือน้ำนี่แหมตาย

น่ารักแล้วก็มันหวัดเสียวดีนะจูด้งนะ

เพราะว่ามันมีความสูงด้วยนะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ดูคลิปน่ารักเพลินกันแล้ว
เรามีคลิปตรงนี้ให้คุณผู้ชมดูปิดท้ายกันไปนะคะ
กับภาพความน่ารักของแมวตัวแสบค่ะ

มันทำอะไรนะมันไปแอบกินน้ำ
ในจุดที่เขากำลังจะโอ้โหกำลังจะถวาย
ดูนี่จะได้บุญได้บาป ขอบคุณ นั่นนะคะ
ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการรายการต่อไปรออยู่แล้วข่าวเย็นไทยรัฐหมดเวลาต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ
ชมคู่กับสบัดข่าวประกัด
กันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ